และตอนนี้นะครับเอกชนยังคงระดมการช่วยเหลือไปให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
ในการไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วม สิบสอง จังหวัดภาคใต้
พร้อมสิ่งของอุปโภคและบริโภครวมมูลค่าไม่ต่ำกว่า สิบแปด ล้านบาท

ผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ออกเดินทางพร้อมข้าวสารรัชมงคลจำนวน สี่สิบห้า ตัน
และสิ่งของอุปโภคบริโภคอื่น
พร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือรวมมูลค่ากว่า สิบแปด ล้านบาท
ให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทธกภัย
ในพื้นที่ สิบสอง จังหวัดภาคใต้
จัดเตรียมเจ้าหน้าที่และรถบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน
เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาสาธารณภัยให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน
ในกิจกรรมฟื้นฟูหลังน้ำท่วมในจังหวัดที่ประสบภัยอีกด้วย